ก่อนจะเป็นเจ้าโดดกีรติสุขประสาทนักปั่นน่องเหล็กของไทยทะยานเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ประเดิมเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยในซีเกม สองพันสิบเก้า ได้อย่างเต็มภาคภูมิ นับเป็นม้ามืดของการแข่งขันอย่างแท้จริง
โดยเจ้าตัวได้เผยถึงความรู้สึกในวัย สามสิบสาม ปีที่ต้องมาเบียดแย่งเหรียญทองกับสองนักปั่นเจ้าภาพ
ว่าเกิดจากการฝึกซ้อมอย่างมุมานะรวมทั้งการประเมินแผนของคู่แข่งมาเป็นอย่างดี
ทำให้ได้รับชัยชนะที่รอคอยมานานกว่า สิบ ปี หลังแจ้งเกิดซีเกมครั้งแรกในปี
นอกจากนี้กิรติยังเผยถึงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้

ที่เข้ามาดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิด
ทำให้ทุกคนมีกำลังใจและความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม
และสิ่งสำคัญคือครอบครัวที่เข้ามาช่วยในยามที่เหน็ดเหนื่อยและท้อแท้

ในการที่นักกีฬาสักคนจะประสบความสำเร็จ
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน
ทุกคนเป็นฮีโร่นะแล้วตอนนี้ได้หลายฮีโร่แล้วด้วย
เพราะว่าถ้านับจนถึงวันนี้ตอนเวลาประมาณบ่ายสามโมง
เราคว้าเพิ่มมาได้ สิบสาม เหรียญทองในวันนี้นะ
ตอนนี้นะคะคว้ามาได้ทั้งหมดหกสิบเจ็ดเหรียญทองแล้วนะคะ
อยู่อันดับที่สาม เมื่อช่วงเมื่อช่วงเที่ยงยังอยู่อันดับที่สี่อยู่เลยนะ

ส่วนอันดับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สองแล้วเจ็ดสิบสองเหรียญทองนะคะ
ส่วนฟิลิปปินส์อันดับที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญทองสำหรับเจ้าภาพนะคะ
เหรียญทองของไทยในวันนี้ได้มาจากกรีธาหนึ่งเหรียญทอง
ยิงธนูคว้ามาสามเหรียญทองเลยนะคะ
มีจักรยานหนึ่งเหรียญทองอีสปอร์ตหนึ่งเหรียญทอง
คาราเต้สามเหรียญทองมวยสองเหรียญทองยิงปืนหนึ่งแล้วก็ตะก้อหนึ่งเหรียญทองค่ะ
ปิดท้ายนะครับวันนี้เนี่ยก็ฝากไฮไลท์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ

นัดสุดท้ายเล่นแบบพบกันหมดก่อนระหว่างไทยกับเวียดนาม
เราชนะไปสามเซตรวดแล้วเดี๋ยววันนี้ครับ

จะเป็นการคว้าเหรียญทองสิบสองสมัยติดต่อกัน
แล้วก็เป็นเหรียญทองสมัยที่สิบสี่ถ้านับรวมทั้งหมดนะครับ
ค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือข่าวกีฬานะคะ
พี่ชีและพี่เจลาไปเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ